คุณผู้ชมคะควันหลงจากลอยกระทงค่ะพาคุณผู้ชมไปดู
มีสองเรื่องสองเหตุการณ์ด้วยกันเรื่องแรกลอยกระทงยังไงให้คนจำ
และเรื่องที่สองตีกันยังไงให้โลกไม่ลืมค่ะ
ไปดูลอยกระทงกันก่อนเขาลอยยังไงถึงจำกันแม่นขนาดนี้
มือจะพร้อมครับพี่น้องครับ

บางคนบอกว่าเป็นสังเวียนลอยฟ้าเป็นสังเวียนยกระดับ

ถูกค่ะเพราะว่านี่ขึ้นไปปีนกันขึ้นไปอยู่บนเนี่ยค่ะนั่งร้านที่เขาเอาไว้เป็นลำโพงอะ
ใช่ครับเนี่ยค่ะแล้วโฆษกห้าเมตรนะคุณ ใช่แล้วโฆษกเขาอยู่ข้างล่างเขาก็ถือไมค์อยู่นะ
ตอนแรกเขาก็แบบก็พยายามห้ามอะห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุดสุดท้ายก็บอกเออเอาเลยเอาให้พอใจเอาเลย
คืออย่างนี้โฆษกบอกยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุแต่พอยิ่งยุก็ไม่หยุด
พอไม่หยุดก็ต้องห้ามเพราะมันไม่ไหวแล้วหลังจากที่ยุให้ซวบกันนะฮะ
คือเนี่ยค่ะทั้งต่อยทั้งถีบทั้งเตะกันอยู่แบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่งานลอยกระทงที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณรู้มาแยกกันได้ยังไง
มีคนนึงร่วงจากชั้นที่ต่อยกันอยู่เนี่ยลงมาข้างล่าง ใช่ครับ
ถึงหยุดถึงจบกันได้ค่ะ
โอ้โหคือต้องบอกว่าข้างล่างก็พยายามที่จะบอกให้หยุดนะ
จนกระทั่งมีคนนึงถูกถีบหน้าแล้วตัวห้อยลงมาจะตกไม่ตกแหลก
กลัวเขาจะร่วงลงมาก็กลัวห้าเมตรตกลงมามีตายนะคุณ
ใช่นะฮะคือตัวเขาก็ร่วมติดค้างอยู่ตรงนั่งร้านนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยรีบขึ้นไปช่วยผู้บาดเจ็บนะครับ
ส่วนผู้ชายสวมเสื้อกล้ามสีดำที่เป็นคนถีบผู้บาดเจ็บ

เนี่ยจังหวะนี้
ยันแล้วยันอีกยันอีกอยู่เนี่ยค่ะ
คือต่างคนต่างยันนะฮะให้ตกนะฮะ
พอผู้ชายเหมือนเสื้อสีขาวนะร่วงลงมาแล้ว

จากนั้นก็ปีนลงมาเดินหนีไปเฉยเลย
หน้าตาเฉยอะค่ะคนเจ็บเสื้อขาวก็มีชาวบ้านนี่แหละค่ะ
ที่เขาอาสาช่วยกันพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เขาว่ากันว่างานไหนงานนั้นเวทีหมอลำต่อยกันทุกทีเลยจ้า